แต่ว่าเรายังคงเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่หน้าถ้ำหลวงนะคุณผู้ชมค่ะ
ดิฉันก็ไปตลอดโซเชียลเสาะแสวงหามาให้ดู
คือมันก็เกิดประเด็นแง่คิดในหลายอย่างออกมา
แล้วมันก็มีทั้งเรื่องตลกแล้วมันก็มีทั้งเรื่องดราม่า
แต่อันนี้เราไม่ได้อยากให้มองในมุมดราม่านะคุณผู้ชม
มันเป็นเรื่องของอาหารการกินที่หน้าถ้ำครับ
คือมันก็มีคนพูดกันไปต่างนานาว่า
หน้าถ้ำเนี่ยมันไม่มีอะไรกินเลย สื่อต่างชาติบางคนได้กินแค่ข้าวเปล่า
อันนี้เป็นมุมที่ดราม่าออกมาในโซเชียลนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดว่าได้กินแค่ข้าวเปล่า
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยหน้าถ้ำเนี่ยคุณผู้ชมอาหารการกินแน่นมาก

เขาบอกว่าคนไทยเป็นห่วงเรื่องของกินมากที่สุด
ประเทศอื่นเนี่ยเขากินเพื่ออยู่แต่คนไทยเนี่ยอยู่เพื่อกิน
เพราะฉะนั้นแล้วที่หน้าถ้ำเนี่ยมีบรรยากาศของกินอะไรอร่อยมาบ้าง

ตามติดชีวิตแม่บ้านแขกออกมาเปิดเผย

เรื่องของความดราม่าที่เกิดขึ้นในโซเชียลนะคะ
อกจากความสามัคคีของคนในชาติ
กับการไปกู้ภัยเด็กหลงถ้ำในครั้งนี้แล้ว
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดกับความเป็นไทยคืออะไรรู้ไหมคะ?
นั่นก็คือคนไทยเนี่ยเรื่องกินมาก่อน

แล้วเคยดูข่าวดูในโซเชียลมา
มันมีดราม่าเรื่องทีมกู้ภัยจากจีน

แล้วก็ไปสัมป้าที่โรงครัวมา

คุณป้าบอกโอ๊ยโกรธมากเลย
ให้ข่าวว่ากินข้าวเปล่าเฉยได้ยังไง

ฉันเนี่ยเจียวไข่ไปให้เขาแล้วนะ

อันนี้คือข้อความที่เขาโพสต์ลงในโซเชียลนะคะ

คุณพระคะดิฉันเล่าให้สามีฟังยังตะลึงเลย

อย่างมากนะฝรั่งเขาก็แค่แจกแซนวิชใช่ไหม
แต่นี่ดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูตามด้วยเลย

ตำปูปลาร้าตำถาตำขนมจีนอะไรเนี่ยมากมาย

อาหารตามสั่ง
ว่าคุณจะได้ทานข้าวเปล่าไหมก็ไม่คุณจะทานผัดกะเพราหมู
กระเทียมอะไรคุณสั่งเลย

เป็นอาหารตามสั่งต่อด้วยอาหารตามสั่ง
ทานคู่กับนี่เลยไข่ดาวกรอบค่ะ

คุณก็ได้ทานจะกรอบมากกรอบน้อยเกลียม
เอาแบบไม่ไหม้เขาก็ทำให้ได้

กินเถอะของกินเยอะยังไม่หมด
ไข่ดาวกรอบแล้วมีของทอดอีก
ไก่ทอดข้าวเหนียว

ถ้าคุณจะทานข้าวเปล่าคุณมาเอาไก่ทอดไปด้วย

และก็ถ้าเกิดว่าฝรั่งฝรั่งทานไม่เป็น

ไปดูภาพต่อไปสเต็ก

มีสเต็กด้วยเหรอย กพัฒนาคารมาเลยหรือเปล่า

สั่งได้หมดเลยความสุขระดับไหน

เขาเป็นธรรมดานะคะและภาพต่อไปค่ะ

นะคะอยากทำอะไรอยากกินอะไร
เลือกกันไปเหมือนไปซุปเปอร์มาร์เก็ตอะคุณ

เมนูเส้นก็มีก๋วยเตี๋ยว
คุณเห็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ต้องใช้อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย โอ้ท่านน่ารักนะ

ท่านไปต่อแถวทานก๋วยเตี๋ยวเป็นแบบของโปรดเลยอันนี้เห็นไหมก๋วยเตี๋ยวก็มีไม่ได้มี
แต่ข้าวเปล่าจริงนะและขนมจีน
จีนเมื่อวานเราเห็นแล้วว่าใช่ค่ะทหารต่างชาติเขาก็ไปทานขนมจีน
หม้อขนมจีนมาแบบหม้อเบิ้มหม้อใหญ่มาก
สมมุติว่ามันทานไม่ได้มันโอไอ
แบบว่าไอไม่คุ้นเคยกับอาหารไทย

คุณว่าอาหารการกินในเมืองไทยมันพร้อมสับขนาดไหน

แต่ว่าการช่วยเหลือเข้าถึงได้อย่างเต็มที่

เขาทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวบอกว่า
ก็คือประมาณว่ามันมีเครื่องทำกาแฟเอสเปโซอยู่กลางป่า

ก็ทำให้เห็นว่าคนไทยให้ความสำคัญกับเรื่องของอาหารการกินมาก
คุณผู้ชมเจอหน้ากันไม่ว่าส่วนไหนนะไม่ว่าใครก็แล้วแต่คือคนต่างชาติเขาอาจจะทักทาย
เป็นยังไงสบายดีไหม อะไรอย่างนี้
แต่คำแรกคนไทยเวลาเจอหน้ากัน

ถ้ายังไปเข้าบ้าน
ในบ้านไม่มีข้าวนะไปหุงให้หน่อย

กินข้าวด้วยกันหรือว่ากินอะไรย่างไปหาของกินกัน

เพจนี้ยังบอกอีกด้วยว่าเราเป็นชาติที่ไม่ได้รวยนะ
แต่ถ้าทำแกงทีเนี่ยเลี้ยงทั้งหมู่บ้าน
เลี้ยงทั้งตำบลเรียกกันมาทั้งโอ้โห
บ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าเรารวยน้ำใจ
ใช่ค่ะตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยได้กินแกงหม้อเดียวกันกันหมดเลยนะคะ
เป็นชาติที่ไม่สามารถทนเห็นคนหิวออกนอกอนาเขตของตัวเองได้
ชาติอื่นอาจจะกินเพื่ออยู่แต่ชาติเรานั้นอยู่เพื่อกินค่ะ
สวัสดีค่ะเขาเขียนออกบอกมาแบบนี้
พูดแซวพูดแซวอยู่เพื่อกินเนี่ยจริงก็พูดแซวกันแต่
ว่าก็มีความจริงบางอย่างที่ว่าเรานั้นทนเห็นไม่ได้จริง
สำหรับใครที่แบบว่าหิวแล้วไม่มีอะไรจะทาน
เราก็มักจะต้องให้เขาได้ทานกันอย่างอิ่มน้ำสำราญแล้วมันสุขใจ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องอันนี้สำคัญมากนะคะ
จริงเราอ่านแล้วเราก็เห็นในแง่มุมที่มันดราม่าออกมา
แต่จริงความจริงใครก็เห็นอยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะ
แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่
ของกินมันเป็นแค่องค์ประกอบที่ทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไป
แต่ว่าน้ำใจที่คนที่เขาไม่สามารถจะหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยน้องได้
เขาก็ส่งมาผ่านทางอาหารให้กับทางเจ้าหน้าที่ไง
เจ้าหน้าที่จะได้มีแรงมีกำลังในการที่จะช่วยค้นหาน้องเท่านั้นเอง
คนที่เขาทวิตเมื่อกี้บอกสุดท้ายประโยคก่อนที่จะพิมพ์รูปนี้
แบบอารมณ์แบบเฮ้ยฉันคารวะสะดุดี
มีความเป็นไทยแลนด์ ยิ่งใหญ่จริงนะน้ำใจคนไทย ถูกต้อง

มาเจอบ้านเราแบบนี้ก็อาจจะมีงงเล็กน้อย

เขาบอกว่าถ้าอย่างฝรั่งเขาก็แจกเป็นแซนวิช ง่ายง่าย